มาดูเรื่องราวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ห้องศร
ได้มีการจัดอบรมเยาวชนในโครงการปู่สอนหลานสืบสารตำนานแห่งโคม
เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม

นี่คือเยาวชนจาก เก้า โรงเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในจังหวัดแม่ฮ่องศร
เข้าร่วมอบรมโครงการปู่สอนหลานสืบสารตำนานแห่งโคม
หอประชุมเทศบาลตำบลแม่สะเรียง
จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านและงานฝีมือ
ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชน
เทศกาลประเพณีต่างได้ด้วยนะครับ
การอบรมมีกำหนดระยะเวลา สาม วัน ก็จะมีผู้สูงอายุมีปราชญ์ชาวบ้าน มีช่างฝีมือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะครับ ก็จะแนะนำในการทำโคมไฟแต่ละหมู่บ้าน มาเป็นวิทยากรสอนเด็กๆเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆนะครับ
เพื่อที่จะระดมผลิตโคมไฟ
ใช้ในเทศกาลออกหว่าหรือว่าออกพรรษานะครับ

ที่จะใช้โคมไฟต้องประดับประดาษ
ตามถนนสายต่างเพื่อเป็นการอนุรักษ์
วัฒนธรรมประเพณีและส่งเสริมการท่องเที่ยว
นี่โคมไฟก็จะสวยแบบที่เห็นนี้นะครับ

อกจากนี้ยังเป็นการสร้างช่างฝีมือปราศเยาวชน

ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านเหล่านี้
จะได้ไม่สูญหายไปจากวัฒนธรรมล้านนาอีกด้วยนะครับ